คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
จริงถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ฉันจะพูดบ่อยเลยแต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นว่า
บ้านข้างรวยใช่ไหม
เจ้าของบ้านไม่อยู่ด้วยอ้าวเข้าไปขโมยของเลย
จังหวะที่เจ้าของกลับมาพอดีค่ะเห็นเต็มตาเลย
เอ๋เลยฮะใช่จ๊ะเอ๋แล้วก็จำได้ ถูกต้อง
ว่าเอ๊ะนี่มันลูกของเพื่อนบ้านนี่นะ โอ้โห โอ้ย นี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะตำรวจสพพระประแดงจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
อีกคนนึงเนี่ยชื่อพจศรีเป็นน้องนะ
แล้วของกลางเนี่ยคืออะไรอะไปขโมยของมารวมแล้วเนี่ย
แสนกว่าบาทไม่ใช่บ้านหลังเดียวค่ะ
หลังจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในซอยหลังวัดป่าเกตที่สมุทรปราการนะคะ
ผู้เสียหายก็คือคุณป้าวิเชียน
คุณป้าวิเชียนบอกว่าเนี่ยสองคนนี้เข้ามาขโมยของในบ้าน

มีอะไรบ้างล่ะคะที่ตั้งเรียงอยู่
เงินสดพระเครื่องนี่สร้อยคอทองคำ
รวมมูลค่าแล้วสองแสนกว่าบาท
แล้วตอนที่มาตอนที่หัวขโมยทั้งสองเข้ามาเนี่ย
พอดีแล้วก็เลยจำได้ว่าอ้าวนี่ลูกเพื่อนบ้านนี่นะ
จริงก็สนิทกับพ่อแม่เขานะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยอมรับบอกว่าขโมยจริงผมตกงานนะครับ
ผมตั้งใจขโมยบ้านหลังนี้เพราะผมรู้ว่าบ้านป้าเนี่ยมีเงินเยอะ
ตอนแรกที่เข้ามาขโมยของในบ้านเนี่ยได้พระห้อยคอไป
หลังจากนั้นก็ไปขโมยต่อที่บ้านของน้องสาวคุณป้าที่อยู่ติดกัน
ก็ได้สร้อยคอทองคำได้แหวนทองมาเพิ่มเติมทีนี้ย่ามใจไง
ก็เลยหวนกลับไปขโมยที่บ้านของป้าวิเชียนอีก
เอาจากบ้านคนใกล้ตัวเลยนะ ใช่

แล้วนี่ขนาดตอนที่เห็นนะหัวขโมยทั้งสองเนี่ยวิ่งหนีมา
ตำรวจก็ตามมาตรวจค้นแล้วก็เจอของกลางค่ะปฏิเสธไม่ได้
ก่อเหตุจริงแบบนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกัน
ลักทรัพย์ในเคหาสถานดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ครับไม่รู้แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงกันดีคุณ
เป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะ